กรณีที่สหรัฐอเมริกานั้นนะครับประกาศคงอันดับให้ประเทศไทย
อยู่ในระดับเทียร์สามเกี่ยวกับปัญหาการแก้ไขเรื่องของการค้ามนุษย์
ซึ่งติดต่อกันเป็นปีที่สองแล้วนะครับคุณผู้ชม
เรื่องนี้เองถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญครับ
สะท้อนถึงปัญหาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแรงงานประมงของประเทศไทย
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหานี้
เปลี่ยนแปลงโครงสร้างอุตสาหกรรมทั้งระบบครับ
ตั้งแต่ต้นน้ำเรื่อยไปจนถึงปลายน้ำ
เริ่มต้นตั้งแต่การคัดเลือกแรงงานเข้าสู่ระบบ
การดูแลวิธีการทำงานดูแลคุณภาพชีวิตของบรรดาแรงงาน
สิ่งเหล่านี้เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างการยอมรับจากนานาชาติครับ
จากรายงานการจัดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ของสหรัฐอเมริกา
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพัน
แม้ที่ผ่านมาประเทศไทยจะหยิบยกปัญหาการค้ามนุษย
เป็นวาระแห่งชาติที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน

แต่ดูเหมือนการแก้ไขปัญหากลับไม่สามารถดำเนินการได้อย่างจริงจัง

เข้าไม่ถึงการแก้ไขป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
รวมถึงการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด

หรือหาผลประโยชน์ร่วมของเจ้าหน้าที่รัฐบางคน

จึงไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
กล่าวภายหลังการประชุมคอรมอที่ผ่านมา
รับว่าการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ของไทยยังไม่ตรงจุด
โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เตรียมให้กระทรวงการต่างประเทศ
มีหน้าที่รายงานความคืบหน้าของการแก้ปัญหาทุกๆสามเดือน
เขาเรียกว่าวางแผนแผนยุทธศาสตร์
ออกมาว่าเราจะแก้ปัญหาการค้ามนุษย์และการประมงอย่างไร
ในหนึ่งปีข้างหน้าหรือสองปีข้างหน้าหรือสามปีข้างหน้า

พร้อมกับแผนคนแผนเงินแผนงบประมาณว่าเนี่ย

ที่มันไม่ได้บูรการมากนักเนี่ยให้มันบูรการให้ได้
วันที่เจ็ดเขาจะมาเสนอแผนนะ
ว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลังแล้วระยะยาวจะทำยังไง
จะตั้งมาตรฐานยังไงจะเอากำหนดตัวชี้วัดอย่างไร
ต้องทำแล้วก็สร้างการรับรู้ทันทีนะ
ประเทศที่ถูกจัดอยู่ในระดับเทียร์สาม
จะเกิดผลกระทบหลายด้านทั้ง
การรณรงค์ไม่ซื้อสินค้าของประเทศกลุ่ม Tier สาม หากประเมินมูลค่าความเสียหายจากการกีดกันสินค้าด้านการส่งออกของไทย คาดว่าอาจได้รับความเสียหายประมาณ สองแสนล้านบาทต่อปี

เนื่องจากสินค้าดังกล่าวมาจากการค้ามนุษย์
ดังนั้นโดยภาพรวมจะส่งผลให้ภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจ
ของประเทศกลุ่มเทียร์สามได้รับความเสื่อมเสีย
ผู้เชี่ยวชาญด้านการค้ามนุษยอมรับว่า
ไทยเป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์จริง

เนื่องจากลูกเรือประมงค่อนข้างหายาก
ทำให้ต้องมีนายหน้าจัดหาลูกเรือ
หากลูกเรือไม่ยอมทำตามจึงนำไปสู่การทำร้ายร่างกาย
หลังมีการจ่ายค่าในหน้าไปแล้ว
กลายเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์
สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลไทยเตรียมดำเนินการ
การแก้ไขปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์อย่างจริงจัง

และวิธีการแก้ปัญหาของหลายประเทศ
เพื่อเป็นแนวทางในการเปรียบเทียบ
พร้อมวางแนวทางแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์ในระยะยาว
และหากไทยยังไม่หลุดจากบัญชีการค้ามนุษย์เทียสาม
ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมประมงไทย
คงได้รับผลกระทบแน่นอน
เทียร์สามจุดเปลี่ยนอุตสาหกรรมประมงไทย
จึงถูกคัดเลือกให้เป็นข่าวบันทึกไทย